เอาคุณผู้ชมตามกันต่อเชื่อว่าหลายคนอะ
ยังอยากแก้ไขปัญหาปริศนาเรื่องของปอบสาวขอนแก่น
กินลาบเลือดตอนกลางคืนบ่อย
อยากกินอยากกินพอกินเข้าไปแล้วก็สดชื่นนะนะ
เธอบอกว่าปอบอยู่ในร่างเก้าตัว
ไล่แล้วไล่อีกออกไปแปดตัวแล้ว
เหลือหนึ่งตัวไม่ออกสักทีวานหมอปลามาช่วยที
เมื่อวานเราเห็นบรรยากาศชาวบ้านไปรอใช่ไหม

หมอปลาลงไปเรียบร้อยแล้วหมอปลาบอกมันไม่ใช่ปอบหรอก
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนที่หมอปลากำลังจะไปถึงดูอาการผู้หญิงคนนี้หน่อย
อยากหมอปลาลงไป

กินข้าวแม่กินข้าว ย่าขอข้าวดิ ไม่กินข้าว ไป
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวรุ่งทรัพย์ทองเกิด

ปีนะคะเนี่ยนั่งรอหมอปลาอยู่ที่บ้านคือเธอเนี่ยเป็นคนขอร้องให้หมอปลามาช่วยไล่ปอบในตัวออกไปหน่อยซึ่งที่เธอร้องโวยวายบอกไม่อยากไปอยากอยู่ที่นี่ ไม่น่าจะเป็นตัวนางสาวตุ๊กชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าปอบ อืม
ก็มาคุณผู้ชมคะตามคำเรียกร้อง
หมอปลามือปราบสัมภเวษีมาถึงปุ๊บ
พุ่งเข้าไปหานางสาวตู้ก่อนเลยไปจับมือ
จับหัวแล้วก็พูดบอกว่า

แล้วก็เอาลาบเลือดมาป้อนให้นางสาวตุ๊กกิน
ลองดูปฏิกิริยากันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

เดี๋ยวผมจะบอกว่าปอบมันจริงมันอยู่ที่ไหน

แต่ที่แน่อาการที่แบบคุมตัวเองไม่อยู่อะ
คือแบบสมองเบอร์ไม่นิ่งอะ
แต่แปลกหมอปลามาทำไมหนูไม่รู้สึกอะไร

แต่ที่อาจารย์คนนั้นก็บอกว่ามีอยู่เก้าตัวเนี่ยพี่
มันไม่มีหรอก
พี่แค่ควบคุมตัวเองไม่ได้
ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักบางทีมันมีกาแฟพวกพวกผิวพันธุ์สวยงาม
พวกกาแฟกินแล้วน้ำหนักมันลดไม่หิวข้าวอะ
ตัวนี้เมื่อเรากินเยอะแล้ว
ก็ไปบีบสมองไปบีบหัวใจ
หิตที่จะทำให้พี่เห็นภาพ

มันสูงมากผีปอบเลยแต่สิ่งที่ในตัวพี่คนนี้เขามีคือ
ไขมัน ที่มันน่ากลัวมีแค่นั้น เขาเลือกวิธีไปใช้หมอผีไง
ซึ่งมันก็เข้าทางหมอผีไง ที่จะหลอกเงินทองต่อไง
พอลอกผมกล้าพูดเลยว่าพอมาหลอกพี่เสร็จปั๊บเดี๋ยวหมู่บ้านเนี้ย
ก็ต้องโดนหลอกต่อก็ต้องไปหาพวกหมอธรรมมาปัดเป่า
ที่มีช่องบ้าบอคอแตก อืม หนักหน่วงอยู่นะคะ
ปอบที่บอกว่าไม่อยากไปหมอปลาบอกอ๋อไม่ใช่ปอบนั่นคือเอ่อ
เธอเนี่ยกินพวกผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนหรือยาลดความอ้วนเกินไป
ก็เลยมีอาการเหมือนกระสับกระส่ายคุมตัวเองไม่ได้ฮอร์โมงฮอร์โมน
อันนี้คือคำตอบจากหมอปลานะคะหมอปลาบอกปอบไม่มี
มีแต่ไอ้ผลิตภัณฑ์อย่างนี้แหละที่กินเข้าไป
เพราะฉะนั้นเลิกกินซะแล้วก็ไปหาหมอปกติหมอปลาสรุปบอกแบบนี้นะคะ